คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาถูกขโมยรถจักรยานยนต์ไปหนึ่งปี
วันดีคืนดีไปเที่ยวเห็นเอ๊ะทำไมมันเหมือนรถฉันเลย
ทำไมทะเบียนเดียวกันเลยสุดท้ายไปเจอรถของตัวเองครับ
หลังจากหายไปหนึ่งปีแล้วไปถามคนขี่
รถคันนี้เธอได้มายังไง ลุงซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งราคาสองหมื่น เออนะฮะ ฮะ
ตำรวจสพเมืองนครนายกเข้าไปตรวจสอบ
หมู่แปดตะบนเขาพระอำเภอเมืองนครนายก

นครนายกสีชมพูชมพูนี่แหละนะฮะ
ก็มีนางสาวพรกมลทุยดอยอายุยี่สิบหกปี

เมื่อหนึ่งปีที่แล้วว่ารถเขาหายไป

เรื่องต้นไปถามผู้หญิงที่ขับรถมา
ชื่อว่านางสาวน้ำฝนอายุยี่สิบห้าปี
เธอก็บอกว่าอ๋อลุงค่ะรถคันนี้เป็นของลุง
ลุงซื้อมานะฮะราคาสองหมื่นบาทประมาณเดือนกว่า

ทีนี้นะฮะซึ่งก็คือ
น้องชายของลุงก็คือพ่อของคุณน้ำฝนที่ขับมานี่แหละนะฮะ
น้ำฝนเขาบอกว่ารถเขาเสียมาสองวันไม่มีรถใช้
รถไปซ่อมก็เลยเอารถของลุงที่จอดอยู่มาใช้ไปพรางก่อน
ทีนี้เมื่อตรวจสอบเอกสารในรถอ้าว
มันเป็นของชื่อพรกมลทุยดอยเจ้าของรถเขานี่
เขาซื้อมาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ก็เลยรู้ว่าอ๋อรถคันนี้เจ้าของคือพรกมล
ไม่ใช่ของลุงของเขาหรือว่าของน้ำฝนที่เป็นคนขี่มา
นะขณะที่นางสาวพรกมลเจ้าของรถก็เลยบอกว่า
ขี่รถมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยปลือครับ
ระหว่างทางเห็นเฮ้ยรถฉันนะฮะอ๋อขออภัยนะ
เมื่อกี้คือคนที่ขี่มาคือน้ำฝนแต่ภาพนี้คือเจ้าของรถนะฮะครับ
คนนี้คือพรกมลเขาบอกว่าเอารถฉันนี่
ทะเบียนก็ใช่สีก็ใช่หายไปปีกว่าแล้วทำไมจอดอยู่ตรงนี้
ก็เลยลงไปดูปรากฏว่าใช่จริงๆอะไปฟังเสียงเจ้าของรถนะฮะ ขี่ผ่านมาเที่ยวค่ะ เราเราเป็นคนแถวนี้ปะ วังฉิมอ๋อแขับขับรถมากี่ เป็นคนวังฉิมค่ะ
เที่ยวแล้วมา เจอมาเห็น เห็นแล้วว่าเป็นไงฮะมัน ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดูว่าเหมือนรถของตัวเอง อ๋อรถเราหายมานานเนี่ยฮะ ปีกว่าแล้ว อืมมาเห็นว่ามันคลับคล้ายคลับคลาก็เลยลองถามดู อืมพอดูแล้วก็ใช่ อ๋อ ปีกว่าแล้วค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่จำหมายเลขทะเบียนได้ อ่าทีนี้พอคุณพรกมลแจ้งความไป
คุณน้ำฝนผู้หญิงคนสักครู่ก็เลยโทรบอกคุณพ่อ
คุณพ่อเดินทางมาหน่อยตอนนี้โดนจับเพราะว่าเป็นรถของเจ้าของเขา
อีกทีหนึ่งนะฮะพ่อก็เลยต้องมาที่สพมาให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็เชิญตัวลุงที่เป็นคนซื้อต่อมาราคาสองหมื่น
มาสอบประคำอีกครั้งเพื่อหาต่อว่าไปซื้อต่อมาจากใครเป็นขบวนการหรือเปล่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะซื้อของมือสองโดยเฉพาะยานพาหนะต่อ จากใครนะครับค่ะครับ
เอาให้ดีให้ถูกต้องตามกฎหมายดูเอกสารดูอะไรให้ ถูกต้องใช่ ใช่ครับค่ะ